เอามากันที่อีกหนึ่งหนุ่มตอนนี้หนุ่มโทนี่รากแก่นเขาออกมายืนยันแล้วว่าสถานะของเขาเนี่ยโสดสนิทมาก

โสดแล้วเพราะว่าเลิกลากับหวานใจเนี่ยสาวติสคนนี้นะคะน้องหลินมัชนดเนี่ยเลิกกันมาสามเดือนแล้วนะคุณ
แต่ก็มีคนเมาส์ออกมาว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มโทนี่เนี่ยเขาไปปิ๊งสาวใหม่อีกคนนึงแล้ว
วันหนึ่งเรา เรา ใช้ชีวิตมาถึงระยะหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบความเข้าใจแบบ อาจจะ อาจจะไม่ไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นปีแล้วนะครับที่ที่เราก็เหมือนกับ พยายามเรียกว่าเหมือนกับพยายามทำความเข้าใจกันอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ถึงถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า อืม เป็นเป็น เรียกว่าเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยน่าน่าจะ น่าจะ เรียกว่าไปได้ยาวกว่า
มือที่สามเข้ามาเป็นน้องแพทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ทราบข่าว อ่า ไม่ไม่

คือลุ้นว่าจะเป็นแฟนกับแพทได้ไหมเอออะขยี้ไปอีก

แต่ล่าสุดมีคนเมาส์ต่ออีกยังไม่หมดก็คนหนุ่มโสดอะก็เมาส์กันไปนะว่าตอนนี้เนี่ยโทนี่กำลังคุยกับน้องแก้วจริญญาอีกหนึ่งคน
ก็โสดหมาดแล้วก็ติสเหมือนกันพอสมควรเลย
ถ่ายรูปสวยด้วยเพราะว่าเห็นว่าควงกันไปทำบุญทริปพม่ามาด้วยกัน
อ้าวจริงไม่จริงยังไงเดี๋ยวรอบหน้า

จะรีบคว้าตัวมาตอบคำถามเรื่องนี้เลย

แล้วรอบต่อไปแก้วจริญญามันยังไง